มาฟ้องคดีนะครับ ฝั่งครูปรีชาในเรื่องของการ ฟ้องเท็จนะครับ
ร่วมกันฟ้องเท็จนะครับ ฟ้องทั้งหมด สองคน
นะครับ ก็คือคนแรกก็คือครูปรีชาไคร่ครวญ
นะครับ คนที่สองก็คือทนายวรยุทธ์บุญวงศ์ใสซึ่งเป็นทนายของครูปรีชานะครับ
ที่เราฟ้องเนี่ยทางทั้งสองคนนะครับ
ว่า จากการสืบพยานอะไรของเรามาจนกระทั่งมีคำพิพากษาเนี่ยนะครับ ก็ศาลก็ได้มีคำพิพากษา
ไปเรียบร้อยแล้วในคดีหลักนะครับ จน เอ่อวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ ผมกับคุณลุงจรูญเนี่ย
ก็เลยมาฟ้องคดีทั้งสองคนนะครับ การเป็นทนายความเนี่ย
ถ้าเกิดเรามีส่วนร่วมนะครับ เอ่อรู้อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่ลูกความบอกมา
แล้วตนเองเนี่ยลงชื่อในฐานะของผู้เรียงเนี่ยก็มีความผิดด้วย
พยานบุคคลนะครับ วันนี้เนี่ยเรายื่นไว้ก่อนสามปากนะครับ
คนแรกก็คือคุณลุงจรูญคนที่สองก็คือผมนะ
คนที่สามก็คือเอ่อตำรวจกองปราบนะครับ
แล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยก็ คำพิพากษานะครับ
แล้วก็คำร้องขอฝากขังคุณครูปรีชาที่ตอนถูกดำเนินคดี
เอาตอนนี้เอาอาญาก่อนนะครับนี่ก็คือน่าจะเป็นเซตแรกก่อน
เดี๋ยว วันนี้เราฟ้องในเรื่องของการฟ้องเท็จนะครับ
ส่วนในเรื่องของการเบิกความเท็จเนี่ยน่าจะเป็นล็อตใหญ่ นะครับ
ล็อตใหญ่ก็จะมีมากกว่าสองคนมากกว่าห้าคนแน่นอนนะครับ
คนที่ไปมีส่วนร่วมนะครับในการที่มาเบิกความในศาลนะครับ
เบิกความไม่ตรงความเป็นจริงนะครับบิดเบือนข้อเท็จจริง
ขัดกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับดำเนินคดีทุกคนนะครับ
ที่เราต้องดำเนินคดีทุกคนเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ไม่งั้นก็จะมีการกลั่นแกล้งฟ้องร้องให้กับคนที่บริสุทธิ์เนี่ย
ต้องเดือดร้อนขึ้นลงขึ้นศาลกันเป็นระยะเวลาเป็นปีๆนะครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ คนที่กระทำความผิดนะครับ ถูกลงโทษนะครับ
คราวหน้าเนี่ยจะได้ไม่มีใครเนี่ยไปแกล้งฟ้องหรือไปกลั่นแกล้งคนบริสุทธิ์
ให้ต้องรับโทษอีกนะครับ มันจะต้องทำให้เป็นเยี่ยงอย่างให้กับสังคมนะครับ
คนที่มาเบิกความในศาลนะครับ แล้วก็เบิกความไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
มาเบิกความยืนยันว่าครูปรีชาเนี่ยมาตลาดเลซิตี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ซึ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และข้อเท็จจริงจริงๆแล้วนะครับครูปรีชาเนี่ยไม่ได้ไปนะครับ
ตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ
ใครที่เบิกความขัดต่อข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็มีเจตนาที่จะช่วยเหลือครูปรีชา
เจตนาทุจริตนะครับ ก็จะต้องถูกดำเนินคดี
ก็ถ้าเกิดว่าเขาถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดนะครับ
แล้วต้องติดคุกเนี่ยนะครับมีผลแน่นอนนะครับ
เพราะว่าก็จะต้องถูกถอนจากทนายความนะครับ
พร้อมพร้อมมานานแล้ว อยากจะให้ถึงวันนี้จะตายไป
ส่วน จะดำเนินการยังไงเดี๋ยว ปรึกษาทนาย
คุณลุงการใช้ชีวิตเป็นไงบ้างครับ

ติครับผม คดีแรกเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับไม่หรอกครับ คือไอ้ตรง เริ่มต้นนะมันผ่านผ่านพ้นไปแล้วนะ
สังคมเขาก็รับรู้ไปเยอะแยะแล้ว ส่วน
ว่าจะ ดำเนินการยังไงต่อไปนั้นก็เดี๋ยว

ยังยังไม่ได้รับสำเนาอุทธรณ์นะครับ

นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ในส่วนของครูปรีชาเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แค่คดีแรกนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีการดำเนินคดีต่อไปนะ
ทุกกรรมที่กระทำความผิดเป็นกระทงกระทงไปนะคะ
ไม่ว่าไอ้ฟ้องที่ เขาฟ้องผมมาฟ้องคุณลุงจรูญนะ
ปีนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับการที่ฟ้องเท็จเนี่ยนะครับมีความผิดตั้งแต่นับจากวันที่ฟ้องแล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรอคดีที่สุดนะครับในเมื่อเขายื่นฟ้องแล้วการกระทำความผิดเกิดแล้วนะครับเราสามารถที่จะดำเนินการได้เลยนะครับ คุณลุงครับอย่างการมาฟ้องครั้งนี้ครับมันดูเหมือนไม่จบไหมฮะ
แล้วผมก็ยังไม่ได้มนุษย์การอะไรเลยเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะเพียงแต่ว่าแก้แก้มันว่านึกยังโปรดเครื่องอยู่นะครับว่าลึกนะผมว่าอูตุชนธรรมดาก็น่าจะมีแปลวิศึกบ้างนะครับ